คุณผู้ชมคะสถานการณ์โควิด สิบเก้า บ้านเรา
ตัวเลขผู้ติดเชื้อรายวันยังคงสูงอยู่
ตัวเลขผู้เสียชีวิตก็หลักร้อยกว่าทุกวันนะคะ
ความสูญเสียเกิดขึ้นทุกวันท่ามกลางคำถามว่า

เมื่อไหร่เราจะได้มีการจัดสรรวัคซีนเพิ่มนะคะ
ล่าสุดวันนี้มีอีกหนึ่งความสูญเสียนะคะ
ท่านผู้หญิงบุญเรือนชุนฮวันค่ะ
ภรรยาของพลเอกชาติชายชุนฮวัน

ถึงแก่อนิจกรรมจากโควิด สิบเก้า ในวัย หนึ่งร้อยหนึ่ง ปีนะคะ
โดยเฟซบุ๊คของนางสาวธิสนาชุนฮวัน

โดยบอกว่าท่านผู้หญิงบุญเรือนถึงแก่อนิจกรรม
บอกว่าคุณย่าได้จากไปแล้วจากการติดโควิดสิบเก้าเมื่อเช้า
ตอนตีหนึ่งสามสิบแปดนาทีด้วยอายุหนึ่งร้อยหนึ่งปี
ท่านเป็นสตรีหมายเลขหนึ่งที่พูดได้ถึงเจ็ดภาษา
เป็นผู้ช่วยข้างกายท่านชาติชายตั้งแต่เป็นนักการทูต
จนถึงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีที่ประสบความสำเร็จในการต่างประเทศมาก
สนามรบเป็นสนามการค้าในช่วงสงครามเย็นได้สำเร็จ
เพราะมีสตรีหมายเลขหนึ่งคนนี้คอยเคียงข้างตราบจนวันสุดท้าย
แล้วก็เขียนถึงคุณเธอเขียนถึงคุณย่าเธอนะคะว่า
คุณย่าเนี่ยร้องเพลงเก่งมีพรสวรรค์ในการร้องเพลงโอเปร่า
ตอนเด็กก็จะร้องให้เธอฟังเป็นประจำ
โดยเฉพาะเพลงดอกแก้วของคุณสุเทพวงกำแหง
แล้วก็เขียนทิ้งท้ายเอาไว้ว่ารักและคิดถึงมากจากแก้วตานะคะ
ท่านผู้หญิงบุญเรือนเนี่ยสมรสกับพลเอกชาติชายชุนฮวัน
อดีตนายกรัฐมนตรีขณะที่เป็นผู้บังคับหมวดกองพันทหารม้าที่หนึ่ง
รักษาพระองค์มีบุตรธิดาด้วยกันสองคนนะคะ
ครอบครัวชุนฮวันและครอบครัวพหิตธานุกร
ก็ออกแถลงข่าวเรื่องนี้ว่าท่านผู้หญิงบุญเรือน
รักษาตัวที่โรงพยาบาลวิชายุทธ์ตั้งแต่เจ็ดสิงหาคมแล้ว
ซึ่งแพทย์ประจำตัวก็ให้การรักษาอย่างใกล้ชิด
อาการช่วงแรกดีขึ้นโดยลำดับ
แต่เชื้อกระจายตัวเพิ่มขึ้นแล้วก็ลงปอด

เช้ามืดวันที่สิบสี่สิงหาคมก็ถึงแก่อนิจกรรมนะคะ
ข้อจำกัดของสถานการณ์ทางทายาทก็บอกว่า
ไม่ได้มีการจัดพิธีบำเพ็ญกุศลสวดพระอภิษฐรรมตามปกติ
ก็จะขอพระราชทานเพลิงศพที่วัดพระศรีมหาธาตุวรมหาวิหาร
วันที่ สิบห้า สิงหาคมบ่ายสองโมงตรงค่ะ
อย่างที่บอกว่าตัวเลขผู้ติดเชื้อรายวันของเราเนี่ย
ก่อนหน้านี้มันคงอยู่ที่หลักหมื่น
แต่ตอนนี้มันกลายเป็นคงที่หลักสองหมื่นเพิ่มมาเป็นเท่าตัวนะคะ
วันนี้เนี่ยสองหมื่นสองพันกว่ารายค่ะ
ติดเชื้อในประเทศไปเนี่ยประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ได้นะคะ
รายผู้เสียชีวิตสองร้อยสิบเจ็ดศพนะคะ
รักษาหายที่ว่าก็คืออาการดีขึ้นอาการเป็นกลุ่มสีเขียวแล้วกลับบ้านได้
ก็มีประมาณ สองหมื่นสามพัน กว่ารายก็เยอะกว่าผู้ติดเชื้อ
แต่ว่าถ้าเป็นไปได้ก็อยากให้จำนวนผู้ติดมันลดลงด้วยนะคะ
ส่วนเรื่องของวัคซีนค่ะตั้งแต่ยี่สิบแปดกุมภาพันธ์จนถึงวันนี้เนี่ย
ฉีดวัคซีนรวมไปทั้งหมด ยี่สิบสาม ล้านโดสแล้วนะคะ
แบ่งเป็นเข็มที่หนึ่งเนี่ยสิบเจ็ดล้านโดส
เข็มที่สอง ห้าล้านกว่าโดสนะคะแล้วก็เข็มที่สามที่บูสต์ให้กับด่านหน้ากระตุ้นภูมิเนี่ย
ประมาณ สี่แสนกว่าโดสแล้วค่ะ นี่นะคะสิ่งสำคัญก็มาตรการในการตรวจเชิงรุก
เรื่องของ การฉีดวัคซีนและเราทุกคนก็ต้องปฏิบัติตามมาตรการป้องกันการแพร่ระบาดอย่างเคร่งครัดด้วยนะคะ อืมใช่ค่ะ